อยากกินทุเรียนเหรออยากกินทุเรียนก็ซื้อสิ
พี่ซื้อให้พี่พี่พอมีตังค์
มาเลยมาหามาบอกนี่อย่าทำแบบนี้
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วอุ้ยห้าทุ่มเก้านาทีร้านทุเรียนเขาปิดแล้วนะ
มาถึงปั๊บ รู้จักกันเอาไปก่อนแล้วเดี๋ยวจ่ายที่หลังตอนเช้า
ตรงนี้ค่ะมาถึงแสลนคุมรอบร้านมาพร้อมกับกระสอบปุ๋ยโอ้โห
เอื้อมมือเข้าไปแล้วก็ไปหยิบมาเอาทุเรียนไปค่ะ
แล้วกล้องวงจรปิดจับภาพได้นะ
เข้ามาในร้านเลยใช่ คือเอาไปสองมือเลยอะ
อย่างอื่นเอาไหม ก็เอาทุเรียนเอาถุงใส่แตงโมด้วย
เออแล้วก็เอาออกไปนี่เกิดขึ้นในร้านตรงริมถนนสายพานทองโรงนาค่ะ
ที่ชนบุรีแล้วมันเกิดต่อเนื่องอะพี่เบิร์ดคิดดูสิ
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ คือล่อเกือบทุกวันนะคะ ถึงสามกรกฎาคม
ทีนี้เจ้าของร้านเองพาไปดูจุดที่เกิดเหตุนะโชว์ใบแจ้งความด้วย
อันนั้นน่ะเขาบอกว่านี่ใบแจ้งความเนี่ยแจ้งความส่วนน้อยนะ
ส่วนใหญ่ที่มาขโมยไม่ได้แจ้งความเพราะว่าหลักฐานคงไม่พอ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วคุณผู้ชมได้ดูคลิปไปเนี่ย
วนมาก่อเหตุสองรอบเอาทุเรียนไปสองลูกแตงโมสองลูก
โดนอะถ้าเกิดนับตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนานะ
นับแค่ทุเรียนโดนไปสิบลูกแล้ว
คิดเป็นเงินก็ห้าหกพันนะคะเดือดร้อน
ทุเรียนก็ต้นทุนสูงเอามาขายได้กำไรไม่เท่าไหร่เอง
มาโดนขโมยแบบนี้ค่ะฝากไปถึงตำรวจสพพานทองนะ
จับตัวคนร้ายให้ได้ถ้าเกิดจับไม่ได้อีก
สิ้นหวังแล้วนะสิ้นหวังกับตำรวจแล้วนะ
เพราะว่ามีหลักฐานชัดขนาดนี้ค่ะขโมยกันทุกวัน
ขนาดเครื่องมือช่างอะบางร้านก็โดนขโมยเหมือนกันนะคะ ครับ